คุณผู้ชมครับมาดูกรณีของนักศึกษาสาว
อนขอให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือหน่อยนะครับ
เพราะว่าแม่ของเธอเป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีใต้

หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวอยู่ที่เกาหลีใต้ไป แปด ล้านวอนแล้วนะครับ

อยากจะวิงวอนให้รัฐบาลไทยให้หน่วยงานของไทยช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าถ้าแม่อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร
เงินหมดตัวแล้วไม่มีเงินรักษาแล้ว
อยากพากลับมารักษาที่บ้านนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่

หลังได้รับเรื่องขอความช่วยเหลือจากนางสาวชมพูนุษย์ผันผ่อน
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางนะครับ
ที่เธอโพสต์เรื่องราวและขอความช่วยเหลือมา

แม่ของเธอก็คือนางสาวผุนหาทัยแก่นแก้วอายุสี่สิบเก้าปี
แม่ไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย
ขณะนี้ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงโซ
ครอบครัวไม่มีเงินส่งไปรักษาแม่แล้ว
อยากพาแม่เดินทางกลับประเทศไทย
โดยผู้ร้องเรียนนะครับคือนางสาวชมพูนุษ

บอกว่าตอนนี้ครอบครัวลำบากมาก
ที่แม่จะไปทำงานที่เกาหลีใต้
แม่ต้องขายบ้านที่จังหวัดลำพูน
แล้วก็นำบ้านที่จังหวัดลำปางไปจำนอง

จากครอบครัวมีหนี้สินจำนวนมาก
แม่ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวก็เลยตัดสินใจ
และมีความจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้
ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
เพื่อจะส่งเงินมาใช้หนี้ที่เหลือ
แล้วก็ส่งเสียให้เธอนั้นเรียนหนังสือด้วย
กระทั่งเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เริ่มมีอาการป่วยไอเรื้อรัง
แม่มีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้
แม่ก็เลยตัดสินใจจะเดินทางกลับมารักษาตัว

แต่มันติดสถานการณ์โควิดพอดิบพอดีเลยคุณ
สนามบินปิดการเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ได้ กลับมาไม่

ก็เลยต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล

อาการแม่เริ่มซุดเรื่อย
แม่ไปหาหมอที่คลินิก
แล้วก็ทางบ้านก็ไปกู้เงินกว่าแสนบาทส่งให้แม่ไปรักษา
ผลการตรวจยืนยันไม่พบว่าแม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะ
แต่แม่มีอาการโรคประจำตัวอื่น

ต้องย้ายจากคลินิกไปที่โรงพยาบาลในกรุงโซล
ตอนนี้ยอดค่ารักษาอยู่ที่ แปด ล้านวอน

ค่าใช้จ่ายต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยแน่นะครับ
ซึ่งทางครอบครัวไม่มีเงินแล้วสักบาทหนึ่ง
จะส่งไปใช้ในการรักษาแม่
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอหมดหนทางในฐานะลูก
ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีห่วงแม่ก็ห่วง
อยากให้แม่กลับมารักษาที่เมืองไทย
ก็เลยอยากขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

พาแม่กลับมารักษาตัวที่บ้านหน่อย
เพื่อที่เธอนั้นจะได้ดูแลแม่ของเธอเองนะครับ